ไปที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเขาถ่ายภาพติดดวงไฟประหลาด
คุณผู้ชมคะช่วยดูหน่อยว่าแสงไฟที่เห็นเนี่ยมันคือแสงอะไร
คลิปนี้แหละคุณผู้ชมที่เป็นภาพดวงไฟแวบแวบแวบสีแดงลอยไปลอยมาอยู่กลางท้องฟ้ายามค่ำคืน
บนพื้นที่หมู่บ้านระงอนตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์
คลิปนี้นะถ่ายได้โดยคุณสุเทพชูโฉมค่ะ ถ่ายเอาไว้แถวแถวทุ่งนาของคุณสุเทพเองนั่นแหละ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวนะว่า สี่สิบเอ็ด ปีที่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอกับดวงไฟแบบนี้มาก่อน
เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเล่าให้ฟังว่าเคยมีดวงไฟแบบนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันไปฟังคุณสุเทพเล่าบรรยากาศตอนที่เห็นดวงไฟกันหน่อยค่ะ ครับ
เป็นแสงขึ้นมาแบบ ดวงใหญ่มากเลย ดวงใหญ่มากแล้วพอเวลาเราถ่ายไปมันก็ไม่เห็น มันเห็นเป็นดวงนิดเดียว ครับ อืม
ในขณะที่พื้นที่ใกล้เคียงอย่างหมู่บ้านหนองมะแซวตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ ชาวบ้านก็บอกว่ามักจะเจอกับผีโพง มีลักษณะดวงไฟคล้ายๆกับที่คุณคุณสุเทพเห็นนี่แหละ เรื่องแบบนี้คุณผู้ชมคะถ้าจะพิสูจน์ก็ต้องไว้ใจคนคนนี้ เป็นใครครับ อืม อา ๆใคร ไปไม่ได้นั่นก็คือ
คือ มือปราบสัมภเวสี หมอปลา
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมงานตลอดข่าวนะไปพบกับคุณตาเทือนแว่นดีอายุแปดสิบสองปีเป็นชาวบ้านที่อำเภอศรีนรงค์ที่ตำบลตรวจนี่แหละ
คุณตาเป็นใครอยากจะให้ฟังฟังแล้วคุณผู้ชมนะจะต้องขนลุกแน่นอนเลยนะ
เพราะคุณตาเทือนคนนี้นะเคยเป็นคนที่เลยเลี้ยงผีโพงมาก่อน
เป็นคนเลี้ยงผีเลยแล้วคุณตาก็มีหลักฐานด้วย
หลักฐานที่ว่านี่แหละค่ะคุณตาถือโชว์ให้ดู
เป็นเหมือนตลับอะไรบางอย่างสีดำค่ะคุณตาบอกนี่เป็นตลับผีโพงนะ
คุณตาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกเลี้ยงผีโพงเอาไว้ในตลับนี่แหละ
มันเป็นตลับคล้ายกับตลับยานวดยาหม่องอะค่ะ
ภายในจะบรรจุตัวหนอนสีขาวเอาไว้นะคะ
ลักษณะก็คือว่าพอทิ้งไว้นานปุ๊บมันจะกลายเป็นขี้พึ่ง
ทีนี้ สงสัยไหมล่ะว่าแล้วคุณตาเลี้ยงยังไงเลี้ยงมันด้วยอะไร
เทือนบอกว่าบางครั้งนะก็ให้ทองคำเปลวหรือแผ่นทองม้วน
แต่บางคนถ้าเลี้ยงก็จะให้กินเข็ม
ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่วิธี
อย่างทองคำเปลวเนี่ยพอทิ้งไปนานปุ๊บมันก็จะค่อยละลาย
พร้อมกับไอ้ตัวหนอนคล้ายที่ว่านี่นะ
แล้วมันก็จะละลายเป็นเป็นขี้พึ่งอยู่ในตลาด ครับ
แต่นอกจากนั้นนะยังต้องลงคาถาอาคมไว้ด้วย
ซึ่งคาถาก็จะเป็นมนต์ดำอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยนะเขาจะเลี้ยงเอาไว้
เพื่อเป็นเหมือนคาถาป้องกันไม่ให้ฟันแทงไม่ให้เข้า
ให้ยิงไม่เข้าอะไรแบบนี้นะ
แต่ถ้าใครเลี้ยงไม่ดีนะหรือว่าใช้ผีโพงในทางที่ผิด

มันก็จะออกไปหากินกบกินเขียด
หรือถ้าไปเจอคนที่ตั้งท้องก็จะเข้าไปกินลูกในท้องจนตายอะ
แต่ว่าปัจจุบันคุณผู้ชมใจร่มนะ
คุณตาเทือนเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแล้วตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะ
ทีนี้ทีมงานก็เลยถามตาเทือนหน่อย
เทือนไหนก็เป็นผู้รอบรู้เรื่องนี้แล้ว
แล้วแสงไฟประหลาดที่เห็นเนี่ยมันเป็นผีโพงจริงหรือเปล่าตาเทือนคะ
ตาเทือนจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
มันสองอย่างครับ ครับ สองอย่างหนึ่ง

ตัวที่มีเจ้าของก็เจ้าของไม่ดูแลหิว

อย่างที่เคยไปหาส่องปลาส่องอะไรไปเห็นเนี่ย

อ่านี่ก็เป็นความคิดเห็นของผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่
อยู่บ้านให้ปลอดภัยแล้วกันบางทีมันอาจจะเป็นแสงไฟอะไรก็ไม่รู้แหละ
นะแต่ว่าอยู่ในบ้านปลอดภัยดีกว่า ครับ